แสดงว่าปฏิบัติการเมื่อเช้าเนี่ยมันสืบเนื่องจากไอ้สี่บ่อ
คือคือใช่ต่อเนื่องกันมาที่จะมีการร้องร้องเรียนในในในในสื่อต่างๆ
ก็พี่ก็ให้สอบในทางลับมาก่อน แล้วพยานหลักฐานมันถึงเกี่ยวถึงเราก็ทำ
จากสี่บอมาอ่าอดีตอ่าสามีของนางเอกเนี่ยความสัมพันธ์มันยังไงกัน คือ
มเนี่ยไม่ได้เกี่ยวมันคือคนมันมันคนละกลุ่มกัน แต่มัน มีการร้องเรียนทางทางเนี้ย อ่า อืม
พี่ก็ให้เก็บข้อมูลว่ามันมีไหมเพราะที่สุดแล้วเนี่ยมันกำลังทำลายมัน
ทุกคนก็มุ่งตรงมาที่องค์กรตำรวจว่ามีอะไรหรือเปล่า
มันมันมีอีก มันอย่างอย่างตัวเนี้ยเราที่เราค้นทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดสิบ สิบแปดสิบเจ็ด
จุดเราเราเราเราได้ได้ได้ผู้ต้องหาเนี่ยที่หมายจับเนี่ยเก้าเราได้แปดเมื่อเช้า
เราออกมาเราออกหมายเนี่ยได้ได้ได้เก้าแต่ว่าเราจับได้แปด

คือจริงๆเนี่ยมันมีการร้องเรียนมาต่อเว็บมา
ที่บอกว่ามันมีมีคนให้ข้อมูลแล้วก็ตามเพจตาม
ที่ ทนายอัจฉริยะร้องเรียนต่างๆที่ชู

จริงๆเว็บนี้เราก็เก็บเก็บมาแล้วเดี๋ยว

เราก็จะกำลังจะสั่งฟ้องนะแต่พี่บอกให้ขยายขยายต่อ

ไม่ได้เกี่ยวกับ Forex ไม่ไม่

ไม่ใช่มันจะเป็นอีกตัวหนึ่ง

คือบัญชีเนี่ยมันบัญชีมามันไม่ได้แค่แค่เว็บนะ
มันมีเชื่อมโยงกับกับกับตัวอื่นด้วยที่ใช้ในจีน
และตัวสามีของนางเอกนะครับเขาเข้าไปมีส่วนผูกพัน

แต่มันเกี่ยวแน่แต่โยงยังไงเนี่ย

ถ้าบอกเนี่ยเดี๋ยวมันก็ดุ้งอีกมันจะต่อไปอีก
มันยังไม่จบแค่นี้นะเอาเอาแค่นี้ก่อน

เส้นแรกเนี่ยที่เราเราเราสืบมาจากเว็บพนัน
มาถึงกับตัวสามีเลย ครับแล้วเดี๋ยว

เขาขอเราเมื่อเช้าที่พี่ไปเนี่ย
พี่แค่ไปดูว่า

เขาเปิดเซฟเนี่ยเขาเปิดต่อหน้าการเก็บ การเก็บพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ ครับ
ครับทรัพย์สินที่เราจะต้องทำการตรวจยึด

เพราะมันจะต้องไปอยู่ในเครื่องของข้อมูลการฟอกเงินด้วย
พวกนี้มันเป็นมูลฐานความผิด ฟอกเงินก็ต้องยึดทรัพย์
ก็ต้องไปสู้กันในในเรื่องของของของการสอบสวนอีกทีแต่เราเก็บหมดแล้ว